ขอแรงกันหน่อย งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อยากแต่งละกับเขา
เป็นคุณพ่อเจ้าสาวไปเลย

ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วไปกันถึงอุดรธานีเลย
แจ๊กเกอรีนนั่งเครื่องไปอย่างไวคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศงานแบบยิ่งใหญ่อลังการเลย

ไมค์ก็แบบว่าอุ้ยรักลูกมาก
อลังการมากงานดีขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้ยบรรยากาศม่วนซื่นมากนี่นะคะ

ขันหมากจริงๆนะคะ ม่วนแท้ม่วนแท้ เอาล่ะเราจะ
กับเจ้าสาวแล้วนะคะ
มันจะต้องมีแบบพิธีอะไรนะกั้นมงกั้นม่านใช่ไหม
วนซืนอิหลีเด้อค่ะ โดยเจ้าบ่าวค่ะ คุณซามสุภาค่ะ
ถือเลิกงามยามดีในเวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ
พร้อมครอบครัวนะคะซึ่งแต่งกายมาในชุดปาเต๊ะชุดพื้นบ้านชาวปากใต้ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นคนจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ
ขบวนขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาวขอน้องเมเมวดี
แล้วต้องบอกว่ากว่าจะผ่านประตูเงินประตูทองแต่ละด่านนาน
โอ้โหเล่นเอาเจ้าเบ่าเหงื่อตกเลยล่ะค่ะ
โดยเฉพาะด่านเจรจามาขอเจ้าสาวจากคุณพ่อตา
ต้องเจรจาให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักและดูแลลูกสาวของพ่อไมค์เป็นอย่างดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีด่านต่างมากมายคุณผู้ชมดูอ้าวยาวเหยียดค่ะ
ว่าจะเป็นการดมกลิ่นพายน้ำหอมที่เจ้าสาวใช้เป็นประจำ
หรือว่าเดาะลูกปิงปองนะคะ
คุณผู้ชมด่านสุดท้ายเนี่ยโอ้โหหนักเลยค่ะ

เพราะว่านอกจากจะต้องแดนเพลงของพ่อตาอย่างพี่ไมค์แล้วนะคะ
ยังต้องคาถาบูชาเมียอีกด้วย
โอ้ยเอ็นดู
รักเมียต้อง ส่งเสีย
อย่าให้เมียต้องสงสัย
รักเมียต้องทำใจ ถึงอย่างไรเธอก็เมีย
รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
เอาละค่ะมาพูดคุยกับพี่ไมค์ดีกว่าค่ะ

ก็ขอให้เขาทั้งคู่เริ่มต้นชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุข
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ตื่นเต้นเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่าง
ที่บอกคือเราเองก็ไม่ คือเคยไปร่วมแต่งงานแต่งงานของคนอื่นเนาะแล้วก็พอมาถึงตัวเองก็มันก็เลยค่อนข้างจะ
เขาเรียกว่าวางตัวไม่ถูกไม่รู้จะยังไงสิ่งที่พ่อให้ลูกเนี่ย
พ่อก็ทำสุดชีวิตของพ่อแล้วล่ะ อยากสิมีหลานเลยอยู่บ่ค่ะ
อุ้มหลานนั่นค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้วนะอนาคตนะครับ
ถ้าเขาอยากมีก็เรื่องของเขาครับ และนี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ
แจ๊กกะรีนรับหน้าที่เป็นญาติเจ้าบ่าว แต่ช่วงเย็นค่ะ ดิฉันจะรับหน้าที่เป็น
ญาติเจ้าสาวก็จะม่วนซื่นกันนะคะเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากแน่นอนนะคะ
สาวเอาละเด้อม่วนซื่นม่วนซื่นเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อ
คืนนี้เด้อ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ